ต่อไปพาไปดูเรื่องราวของสาวสกลนคร
เธอบอกว่าเธอเกือบตายหวิดจะกลืนลงท้องไปซะแล้วนะคะ
เรื่องของเรื่องเนี่ยเธอไปซื้อปลาหมึกมาจากตลาดนะคะ
แล้วปรากฏว่าไปเจอตะขอเบ็ดตกปลาปลายแหลม

เนี่ยค่ะเธอบอกว่าอีกนิดเดียวก็กลืนลงท้องไปแล้วอะ
ก็เลยนำเรื่องราวนี้มาโพสต์ลงในโซเชียลจะเตือนไว้เป็นอุทาหรณ์นะคะ

คือเรื่องราวนี้นะคะผู้ใช้เฟซบุ๊คชื่อว่าเดือนสมาย
นำภาพตะขอเบ็ดแบบนี้ค่ะที่พบในหนวดปลาหมึกหนวดหมึกเนี่ยนะคะ
ไปโพสต์ลงในโซเชียลแล้วก็ระบุข้อความว่า
เตือน ใครที่ชอบทานหนวดหมึกอย่างเรา เราเจอตะขอเบ็ดในหมึก
โชคดีไม่กลืนลงท้องเคี้ยวโดนอะไรแข็งคายออกมาดูตกใจเลยค่ะ
ทีมข่าวของเรานะคะก็เลยลงพื้นที่ไปพูดคุยกับเจ้าของโพสต์ค่ะ
คือนางสาวสุรดาเปรมปรีอยู่ที่บ้านดงชนอำเภอเมืองสกลนครนะคะ
เธอเล่าให้ฟังแบบนี้เธอบอกว่าวันศุกร์เนี่ยเธอให้สามีแวะซื้อหนวดหมึกค่ะ
จากตลาดบายพาสสกลนครนำมาลวกจิ้มแล้วก็จิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ด
ซึ่งเป็นเมนูโปรดของเธอนั่นแหละ ตอนนำหนวดหมึกมาล้างเนี่ย ครับ
มาทำความสะอาดก็ไม่เจออะไรผิดปกติกระทั่งตอนที่เริ่มกิน
ระหว่างกำลังเคี้ยวบังเอิญไปเจอของแข็งบางอย่างในเนื้อหมึก
โอ้โห คายออกมาดูเจอแบบนี้ค่ะ เป็นหมึกที่ ตัวตัวแหลมๆนี่ยังอยู่นะคะ
เป็นเป็นตะขอที่ตัวแหลมๆยังอยู่นะคะตะขอเบ็ดสีเงินเงินเกี่ยวติดอยู่กับเนื้อหนวดหมึก
ส่วนตะขอเบ็ดเนี่ยหักหายไปครึ่งหนึ่งนะคะหายไปครึ่งหนึ่ง
เหลือส่วนที่แหลมคมเนี่ยอยู่โชคดีมากเธอบอกว่าเธอไม่ได้กลืนลงท้องไปนะคะ
ไม่อย่างนั้นเนี่ยอาจจะไปเกี่ยวกระเพาะหรือว่า อวัยวะภายในร่างกายได้อ๋อ
เรื่องใหญ่เลยนะ ใช่น่ากลัวจริง
หลังจากนั้นเธอนำเรื่องนี้ค่ะไปโพสต์เตือนภัยไปโพสต์เพื่อเตือนภัยให้ระวังกัน
ไม่ได้มีเจตนาจะตำหนิหรือว่าทำให้ร้านเสียหายอะไร
เชื่อว่าทางร้านเองก็คงไม่ได้สังเกตเห็นเหมือนกันนะคะ
คาดว่าน่าจะเป็นเบ็ดที่ติดมาจากการตกหมึกของชาวประมง
อย่างไรก็ตามค่ะเธออยากให้คนที่นำมาขายหรือว่าชาวประมงที่ไปตกหมึก
ระมัดระวังเรื่องนี้ด้วยเพราะว่าหากไม่ทันเนี่ยหากเธอไม่เห็นซะก่อนนะคะ
ก็ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับตัวเธอเองเหมือนกัน ระมัดระวังกันนะคะ